กรชาวมุสลิมในสหรัฐก็ได้ประนามแนวคิดของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ซึ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนนโยบายคล้ายกับที่

ที่จะเสนอให้สหรัฐห้ามชาวมุสลิม
เข้าประเทศหลังจากกรณีที่เกิดเหตุมีชาวมุสลิม
ผู้เสนอตัวเป็นตัวแทนพักรีพับลิกันลงชิงตำแหน่งประธานธิบดี
ที่ออกมาเสนอนะครับว่าควรจะมีการห้ามชาวมุสลิมเข้าประเทศ
หลังจากเกิดเหตุกราดยิงในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นชาวมุสลิมอเมริกัน
ข้อเสนอของนายทรัมป์เป็นการสะท้อนถึงนโยบายของกองทัพนาซีของเยอรมนีที่ต่อต้านชาวยิว
นายนีฮัทกล่าวว่าคำกล่าวของนายทรัมป์ทำให้รู้สึกตกใจ
และไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากปาก
ของผู้ที่เสนอตัวว่าจะเป็นผู้นำประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดการลงทะเบียนและคุมเข้มชาวมุสลิม
และการปิดมัศยิตในสหรัฐ
คำกล่าวของนายโดนัลด์ทรัมป์มีขึ้นหลังจากเกิดเหตุคู่สามีภรรยา ชาวมุสลิมในสหรัฐ
ก่อเหตุกราดยิงในเมืองซานเบอร์นาดิโดรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อสัปดาห์ก่อน
ขณะที่นางฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตก็ได้โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์
ระบุนะครับว่าแนวคิดของนายทรัมป์เป็นสิ่งที่น่าตำหนิ มีอคติ และทำให้เกิดความแตกแยก
ขณะเดียวกันโฆษกธรรมเนียบขาววิจารณ์ว่าเป็นแนวคิดที่สวนทางกับค่านิยมของคนอเมริกัน
และขัดต่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงในชาติ
และจะไม่ลงคะแนนให้กับคนแบบนี้ แต่ว่าบางคนก็แสดงความเห็นด้วย
และบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะทำสำหรับสถานการณ์โลกที่เป็นอยู่ในตอนนี้